ไม่เปลี่ยนแปลงยังเลยวันสองวันช่วงวันศุกร์วันเสาร์ยังคงเย็นสบายแต่ว่าตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นมาต่อเนื่องวันนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วแบบนี้เราจะได้สัมผัสกับลมหนาวอากาศเย็นอีกหรือไม่วันนี้เรามาตรวจสอบกันนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับที่อุ่นขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าตอนนี้เองมวลอากาศเย็นครับซึ่ง

ให้เกิดหมอกเกิดขึ้นได้ ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอาจจะเจอหมอกหนาปิดบังเส้นทางซึ่งส่งผลต่อทัศนวิสัยในการสัญจรนี่คือภาพรวมตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นไปครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าบริเวณทางตอนบนครับก็จะเริ่มได้สัมผัสอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าในช่วงกลางสัปดาห์ครับมวลอากาศเย็นนั้นจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศ
ภาพรวมก็จะทำให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับอุณหภูมิทั่วไทยมีลุ้นว่าอาจจะลดต่ำลงอีกประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสแต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าความชื้นที่มาสะสมในตอนนี้เนี่ยนะครับเมื่อเจอกับความเย็นที่เข้ามาช้อนขึ้นไปความชื้นเหล่านี้จะลอยขึ้นบนท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่หลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นในช่วงนี้เจอทั้งหมอก
มีโอกาสเจอทั้งฝนรวมไปถึงอากาศเย็น

เมื่อบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาว
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของคลื่นครับ
คาดการณ์ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่

บริเวณอ่าวไทยต้องระวังคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะอ่าวไทย
ตอนกลางจนถึงตอนล่างอาจจะต้องระวังคลื่นสูงด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูหนึ่งปัจจัยครับ
ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญถึงแม้ว่าจะอยู่ค่อนข้างห่างจากเมืองไทยนะครับ
แต่ก็มีบทบาทต่อกระแสลมเช่นเดียวกัน

ล่าสุดตอนนี้ได้เคลื่อนถล่มขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
จากกำลังของพายุก็ทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียว
เรามาดูการคำนวณทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้กันสักหน่อยนะครับ

บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนืออย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานครับต่อเนื่องวันนี้ได้ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส

หลังจากนี้เป็นต้นไปครับช่วงตีหนึ่งจะลงบริเวณทะเลจีนใต้
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางใต้ครับ
สังเกตว่าจะไปอยู่แถวบริเวณนอกชายฝั่งของประเทศเวียดนาม
ทางตอนล่างนะครับแล้วก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองเนี่ย
ก็คือกลุ่มฝนที่มีกำลังไม่แรงมากนัก
แล้วก็จะถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยด้วย
ถ้าหากเราดูจากกราฟิกนี้นะครับนี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่มาแล้วก็เบี่ยงมาบริเวณทางตอนล่าง

ก็จะดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ขึ้นไปสู่พายุลูกนี้ด้วย
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงกลางสัปดาห์ลดลง
แต่ว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกเยอะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานีนราธิวาส
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในบริเวณดังกล่าวนั้น
มีฝนตกสะสมเป็นจำนวนมาก
อาจจะทำให้เกิดภัยอื่นตามมาได้

เรื่องของความหนาวเย็นเมื่อสักครู่นี้เห็นบ่นกันอยู่

อย่างที่บอกไปในช่วงกลางสัปดาห์
พายุเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่มาใกล้เมืองไทยของเรา
จากความแรงของพายุเขาก็จะดูดลมหนาวออกมาแรงขึ้น

กราฟิกที่คุณผู้ชมจะได้ชมในหน้าจอหน้าขณะนี้
นี่คือวันนี้นะครับภาพรวมยังเป็นสีเขียว
ก็คืออากาศเย็นๆสบายๆตอนหกโมงเช้า
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา
ส่วนสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินคือพื้นที่อากาศหนาวต่ำกว่า สิบห้า องศา
ตอนนี้ไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ
คำนวณไปวันพรุ่งนี้ยังคงทรงอยู่
ตอนกลางยังคงร้อนอบอ้าวนิดหนึ่งนะครับความชื้นค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าวันพุธกลางสัปดาห์ครับนี่ สีฟ้าแผ่ลงมาเลย
โอ้โหเดี๋ยวคือต่ำสุดเหรอคะตัวเลขอุณหภูมิเลย นะครับ
ตอนบนคาดการณ์ว่าจะต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศา
ส่วนตอนกลางมีลุ้นว่าจะต่ำกว่า ยี่สิบองศานี่ค่ะ
เท่ากับว่าข้ามปีใหม่ปีนี้หนาวใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อยคาดการณ์ว่าช่วงวันพุธพฤหัสนี้
จะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นที่สุดในรอบในรอบของการแผลลงมาในครั้งนี้
เรารอลุ้นไงว่าคืน สามสิบเอ็ด ส่งท้ายปีเนี่ยอากาศมันจะเป็นยังไงอะไรแบบ

เดี๋ยวเอาผ้าพันคอ แต่งตัว วันเดียว ใส่มาวันใส่มาวันเดียวเนาะ แล้วก็ถอดออก
เปิดเปิดฮีเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวให้ทีมงานติด
นะครับอาจจะต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าบางพื้นที่

แล้วก็อุณหภูมิระหว่างวันอาจจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าภาคเหนือเขาท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง

บางที่ต่ำสุดประมาณแบบแปดเก้าองศา
แต่ว่าตอนกลางวันไปอยู่ที่ สามสิบ องศาอย่างเงี้ย

ระหว่างอุณหภูมิอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ค่ะ

เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิต่างประเทศกันนะครับ
ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับใครจะไป
โอเคค่ะ